เลขพศ
เปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างพอสอนั้นเป็นไรแต่หัวใจ ฉันไม่ เปลี่ยนตาม ทำไมอะคะใบเตยทำไมหันมาทำ
ช่างพศนั้นเป็นไรแต่หัวใจฉันไม่เปลี่ยนตาม
ใจว่าออกไปเป็นคำว่าอะไรกันแน่ พร้อมจะฟังคำเฉลยยัง ไหวนะ พร้อมค่ะ
ขอให้ใบเตยโชคดีค่ะ เอาละครับสูดลมหายใจลึกๆพร้อมรับการตัดสินนะครับเราทำอะไรแล้วเราต้องยอมรับในการกระทำของเรานะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทน้องใบเตยนะครับร้องได้

แต่เช่นกันในความเจ็บปวดในความผิดหวังนั้นย่อมมีความสวยงาม
ใบเตยโตขึ้นประสบกับความผิดหวังจงจำความรู้สึกครั้งนี้ไว้
เวลาเราตะเกียกตะกายขึ้นมาจากจุดที่ต่ำที่สุดเพื่อขึ้นมาจุดที่สูงที่สุด
นั่นก็ทำให้เราแข็งแรงที่สุดเช่นเดียวกัน
นั่นคือชีวิตจริงค่ะการแข่งขันเกมวันนี้ก็เหมือนชีวิตจริงในอนาคตที่ใบเตยจะต้องเจอความผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า
จงใช้สติรับมือและกลับมาแข็งแรงให้เร็วที่สุดโอเคไหมเข้าใจใช่ไหม

ดีมากค่ะอยากให้เป็นอย่างนั้นนะในอนาคตชีวิตที่ต้องใช้จริงนะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะความผิดหวังความสุขความทุกข์ เป็นแค่ความรู้สึกเท่านั้นเองไม่มีตัวตน
แต่ว่าก็อย่า ลืมนี่ก็คือการแข่งขันนะครับ เกมการแข่งขันของเรา มันก็ย่อมมีทั้งได้และไม่ได้นะครับ ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้น้องเขาทำได้ก็ดีใจด้วยก็ต้องมาติดตามเชียร์น้องใบเตยนะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วของเราคนนี้ได้ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไป
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดมาเลยครับช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ ค่ะ
ชีวิตช่างแสนมหัศจรรย์ค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการต่อไปค่ะก็ช่วยกันประคับประคองชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะพี่เอชยามิชัยรอคุณผู้ชมทุกท่านอยู่นะคะ
ครับผมจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

สนิท มาก

พี่ชายเรานิสัยยังไงคะพี่เติ้ลนิสัยยังไง
พี่นิสัยดีค่ะ แต่ว่าขี้บ่น เหรอ โอ้ละนอ ดวงเดือน เอ่ย

บ้านนอกมาเหมือนพังอีกอจัก